จะคุยเรื่องนี้กันนะคะว่า
ตกลงแล้วข้อมูลที่ออกมาตอนนี้อะไรคือสิ่งที่กองทัพเรืออยากจะชี้แจงมากที่สุดก่อน
สายแรกนะคะท่านโฆษกองทัพเรือนะคะ
แล้วก็ยังเป็นรองเสนาธิการทหารเรือด้วยคือพลเรือโทประชาชาติสิริสวัสดิ์ค่ะ

สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ ค่ะ
เรียนสรุปเบื้องต้นถูกนะคะท่านคือ
ถ้าจะมีพูดถึงการเข้าสู่คอลโมไม่ใช่ขอซื้อเรือ
เพราะเรือเซ็นให้ซื้อไปแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้วถูกไหมคะ
ถูกต้องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผ่านไปตั้งนานแล้วนะ

แล้วข่าวต่างเนี่ยถ้าเขาไม่ได้ตามข่าวหรือไงว่ามันซื้อไปแล้ว
ค่ะท่านคะถ้าเอาให้ตรงกันนะคะคือรายละเอียดของเรือลำที่เรากำลังพูดถึงเนี่ย
ราคาของเขาอยู่ที่ประมาณ หกพันหนึ่งร้อย ล้านบาทถูกไหมคะ

เป็นการอนุมัติซื้อในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใช่ไหมคะ

แล้วก็วันที่เซ็นกันเนี่ยคือวันที่เก้ากันยายนปีหกสองถูกไหมคะท่านโฆษก

ทีนี้ถ้าเรียนให้ให้ท่านโฆษกเลือกก่อนว่าท่านอยากอธิบายอะไรเพราะว่าคาดว่าคงมีหลายประเด็นที่อยากอธิบายเพราะว่าอาจจะเกิดความเข้าใจไม่ตรงกันคลาดเคลื่อนอยู่หลายเรื่องนะคะเชิญโฆษกค่ะ
ก็อยากจะอธิบายว่าในเรื่องของการจัดหายุทโธปกรณ์เนี่ยนะครับในตามหลักของมันแล้วเนี่ยมันเป็นความที่รัฐบาลเนี่ยจะต้องอนุญาตให้ให้ทำนะ

แล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดมาจากยุทธศาสตร์ชาติ

บอกว่าประเทศชาติต้องการอะไรให้กองทัพเรือทำอะไร

หลักก็คือว่าให้คุ้มครองเส้นทางคมนาคมทางทะเล

นะครับให้ปกป้องอธิปไตยสิทธิอธิปไตย

เขตทางทะเลซึ่งเขตทางทะเลมันทับซ้อนอยู่กับหลายประเทศ

การจัดหายุทธปกรณ์ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีไปตามวงรอบเป็นระยะ ในการจัดหาก็ระยะนานนะฮะเป็นตั้งแต่สามปีห้าปีสิบปี

ทยอยจัดหาคือไม่ได้ว่าเอาเงินหกพันหนึ่งร้อยล้านไปจ่ายทันทีก็ไม่ใช่อีกนะ

ก็เป็นการจ่ายตามงวดงานอีกต่างหากแล้วก็การจัดหาเหล่านี้ก็ต้องเตรียมไว้ทั้งสิ้นนะครับ
ทุกทุกชาติในโลกก็ต้องเตรียมไว้ทั้งสิ้นว่าณวันที่จะต้องใช้งานสิ่งเหล่านั้นเนี่ย
มันจะต้องมีของมาให้ใช้คือไม่ใช่ว่าเมื่อมีเหตุอันใดแล้วจะไปหาอะไรมาใช้ได้ทันทีก็หาไม่ได้

เรือลำนี้ค่ะโฆษกเรือลำนี้เนี่ยถ้าเป็นไปตามแผนทุกอย่างเรือลำนี้มาถึงประเทศไทยเนี่ยปีไหนคะ
ปีหกห้านะฮะปลายปี
มาถึงหกห้าแล้วแล้วหน้าที่ของเรือลำนี้จริงน่ะเขามีหน้าที่อะไรคะ
คือหน้าที่ของเรืออเนกประสงค์เนี่ยนะครับเรือบรรทุกขนาดใหญ่เนี่ยจะเป็นเรือที่เอ่อ เป็นเรือช่วยรบนะ
ที่จะไปทำงานประกอบร่วมไปกับเรือกองเรือนะครับแล้วก็มีขีดความสามารถในการ ช่วยเหลือประชาชนได้อย่าง มากมายด้วยซ้ำไป
ในขณะที่ทำงานในส่วนของความสัมพันธ์ระหว่างกองเรือนเนี่ยก็ก็ส่วนหนึ่งเลยนะฮะ
แต่ในส่วนที่เป็นสมรรถภาพของเขาเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นเรือให้การช่วยเหลือประชาชนด้านการรักษาพยาบาลเนี่ย
จะมี สถานมี เรียกว่าเป็นห้องพยาบาลเนี่ยรองรับ การ รักษาได้เนี่ยผ่าตัดได้เนี่ยอยู่ในนั้นด้วยครับ
แต่มันก็มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของของเรือปกติที่ทำงานนั้นเท่านั้นเองนะแต่ว่าประเด็นที่ที่ผมกำลังคุยอยู่อยากจะคุยอยู่เนี่ย
ผมก็ยังอยากจะบอกว่า การที่เรากองทัพเรือเนี่ยได้ชี้แจงเรื่องนี้ไปตั้งแต่เมื่อวานนะนะ ว่า ค่ะ
ว่าใน ในการเสนอครม.ที่มีการ ประชุมกันเมื่อเมื่อวานเนี่ย นะฮะมันเราก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่าหัวข้อนั้นน่ะมันไม่ได้เป็นหัวข้อของการจัดซื้อ ใช่ไหมครับเรา ค่ะ อ่า
แต่เราก็ยังสงสัยอยู่ว่าขนาดเราได้ชี้แจงไปแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็ เราก็ยังข้องใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมข่าวในวันนั้นเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้ต่อมาเนี่ย
ก็ยังมีคนพูดแต่ว่าการจัดซื้อจัดซื้ออยู่อย่างนั้นเราก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาเขาไม่ได้ฟังหรือว่าว่าข่าวที่ออกไปเป็นข่าวที่ผิด
โฆษกค่ะเรียนมีมีตัวเอกสารที่ที่อยู่ในข่าวเนี่ยนะคะขึ้นบนหน้าจอไม่แน่ใจว่าท่านได้ได้ได้ดูหน้าจอร่วมไปด้วยหรือเปล่า
แต่ทีนี้ตัวเอกสารนี้คือตัวเอกสารจริงที่มีการยื่นเข้าไปในคอรมอใช่ไหมคะ
เอกสารนี้ไม่ได้ยื่นเข้าไปนะฮะเอกสารเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเอกสารของการเตรียมการเสนอต่างหากซึ่ง การประชุมของครม.เนี่ยอาจจะมีเอกสารต่าง
หรือว่ามีวาระต่างๆเยอะแยะซึ่งวาระที่จำเป็นที่จะใช้จริงเขาก็จะยื่นเข้าไปแต่เอกสารเนี่ยเป็นเอกสารเตรียมการแล้วก็เขียนอยู่ชัดเจนนะว่า ขออนุมัติให้กองทัพเรือเนี่ยดำเนินการในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโครงการจัดหา ค่ะอ่า ค่ะ
ไม่ได้เขียนสักคำนึงว่าเป็นการขอจัดซื้อ เกี่ยวเนื่อง
อย่างนะคะ แต่ในแง่ของการอนุมัติเพื่อให้คณะบุคคลอะไปตามเรื่องนี้ที่ที่ต่างประเทศก็คือที่จีนถูกไหมคะ ซึ่ง ซึ่งต้องไปเมื่อไหร่คะ ใช่ครับ ใช่
ในการจัดสร้างเรือหนึ่งลำเนี่ยมันใช้เวลาใช่ไหมครับ
ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่การทำแบบ
ทำแบบเรือแล้วก็การจัดเริ่มจัดหาพัสดุเกี่ยวข้องเข้าไปก่อสร้าง

เพราะฉะนั้นแล้วในการดำเนินการที่อู่เรือที่จีนเนี่ย
ก็จะเริ่มมีการทำอย่างนั้นเป็นขั้นเป็นตอน

ทีนี้พอถึงขั้นตอนในการจัดหาวัตถุในการเข้าไปก่อสร้าง
ในการตรวจแบบในการ ไปทำงานร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ของกองทัพเรือกับทางอู่เรือเนี่ย

พอเริ่มเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องมีการสั่งให้เจ้าหน้าที่ของกองทัพเรือเนี่ย
เดินทางเข้าไปไปร่วมงานกัน
ต้องไปต้องคณะแรกเนี่ยต้องไปเมื่อไหร่คะโฆษกคะ
ก็มีการเตรียมการที่จะเริ่มไปในในห่วงของประมาณสักใน ประมาณสองสามเดือนข้างหน้าเนี่ยนะครับ

ถ้าสถานการณ์ในการเดินทางเข้าไปที่ประเทศจีนยังไม่สะดวกเนี่ยก็อาจจะเลื่อนไปก่อน
ค่ะถ้า อ่าถ้าถ้าคณะบุคคลยังไม่สามารถเดินไปได้เนี่ยการต่อเรือก็จะยืดออกไปด้วยไหมคะ แต่ว่าการอนุญาตต้องมีไว้
อันนี้ขึ้นอยู่กับการตกลงครับว่าถ้ายังไปไม่ได้อาจจะปล่อยให้ทางฝ่าย
อู่เรือเนี่ยดำเนินการไปก่อนก็ได้ ก็ก็แล้วแต่การตกลงกัน ค่ะ
โฆษกคะเรียนขอความเข้าใจหน่อยว่าตกลงหน้าที่เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านบอกแล้วเนี่ยนะคะคือมีหน้าที่คือคือส่วนหนึ่งคือเขาช่วยรบแน่ๆเพราะว่าอยู่ในกองเรือของกองทัพเรือใช่ไหมคะ
แล้วก็ประกอบกับในส่วนของการช่วยเหลือภารกิจที่ช่วยเหลือประชาชนคือเอาภารกิจหลักก่อนนะคะที่อยู่ในกองเรือเนี่ยเรือลำนี้มีหน้าที่อะไรแล้วแล้วเขาต้องทำงานกับใครคะ
เพราะว่าตามข่าวเนี่ยบอกว่าเป็นเป็นเรือพี่เลี้ยงเป็นเรือมาแทนเรือที่ปลดระวางไปคือตกลงเขาจะเป็นใครในกองทัพเรือคะ
ก็เป็นเรือช่วยรบประเภทหนึ่งนะที่ที่ใช้งานนะก็คือว่าเวลากองเรือเดินทางไปในทะเลเนี่ยต้องเข้าใจว่าจะเป็น เขาไม่ได้ไปลำเดียว
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นภารกิจที่ที่สำคัญเนี่ยมันต้องเป็นทีมทีมออกไปทีนี้ในเรือที่เป็นเรือประเภท เรือฟริเกตหรือว่าเรือคอร์เวตหรือว่าเรือที่ทำงานในด้านในด้านการต่อตีเนี่ย ออกออกไปทำงานเนี่ยเรือเหล่านี้เนี่ยมันจะมี ความสิ้นเปลืองที่อาจจะหมดลงได้ในในเวลาหนึ่งใช่ไหมครับ
ทีนี้ถ้าถ้าในส่วนนั้นมันมันความสิ้นเปลืองมันหมดไปในเวลาหนึ่งเนี่ยมันต้องมีเรือพี่เลี้ยงไปช่วย ไปช่วยในการที่จะเติมเสบียงเติมน้ำมันเติมอะไรก็ว่าไปนะหรือ ในการดูแล อืม ค่ะ
แม้กระทั่งเรือดำน้ำเองก็ตามเมื่อออกปฏิบัติการร่วมกันไปแล้วเนี่ยเรือดำน้ำก็ต้องมีห่วงเวลาที่กลับเข้ามารับการสนับสนุนเพิ่มเติมเหมือนกัน
เรียนพูดถูกไหมคะ เป็นเรือสับปนุน

อ่าเรือเรือสนับสนุนคือแปลว่าถ้าเรามีเรือดำน้ำต้องมีเรือลำนี้ใช่ไหมคะ
ก็ถ้ามีด้วยเนี่ยจะทำให้การทำงานมันดีขึ้น
คือเป็นเรือสนับสนุนการปฏิบัติการเรือดำน้ำ
สมมุติว่าเรือดำน้ำทำงานอยู่แล้วเกิดมีข้อข้อขัดข้องใช่ไหมครับ

แล้วถ้าสมมุติเราเราไม่มีเรือดำน้ำเราต้องมีเรือดำนี้ไหมคะ
เรือลำนี้นอกจากจะช่วยเรือดำน้ำได้แล้วเนี่ย
มันยังเป็นการช่วยเรือลำอื่นในกองเรือได้ด้วยไง
คือเรือเป็นเรืออเนกประสงค์เลยว่าช่วย support เรือต่างในกองเรือได้ทั้งสิ้น
ทั้งถ้าไม่ได้ใช้ในการซัพพอร์ตเรือต่างในกองเรือเนี่ย
แต่หนึ่งในภารกิจของเขาเนี่ยคือช่วยเป็นเรือพี่เลี้ยง
หรือว่าเรือเอาใหม่ใช้คำใหม่เรือสนับสนุนเรือดำน้ำถูกไหมคะ

ถ้าเรามีเรือดำน้ำเราต้องมีเรือลำนี้ถูกไหมคะ
ไม่จำเป็นต้องมีเรือลำนี้แต่ถ้ามีด้วยเนี่ยก็จะดีมาก
เพราะว่าเรือลำนี้มันจะมีอุปกรณ์พิเศษสำหรับการช่วยเรือดำน้ำ
เช่นว่า อุปกรณ์เขาเรียกว่าห้องแชมเบอร์ความดัน
ซึ่งไอ้อุปกรณ์เหล่านี้มันจะไปอยู่ในเรือลำเล็กไม่ได้มันต้องอยู่บนเรือลำใหญ่ฮะ
แล้วการที่เรือดำน้ำจะเข้ามาเข้าเทียบแล้วก็อาจจะมีระหว่างทำงานอยู่
อาจจะมีเกิดปัญหาที่ว่าความดันในใต้น้ำทำให้ทำให้กำลังพลของเรือดำน้ำ
ประสบปัญหาเนี่ยก็จะช่วยในการรักษาพวกเขาให้ให้หายดีกลับคืนครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นคือถ้าเรามีเรือดำน้ำก็ควรใช้คำว่าควร
ก็ควรมีเรือดำนี้เพราะว่าช่วยเหลือกันได้ถูกไหมคะ

ครับ ก็เป็นหลักนิยมในการมีเรือกองเรือใช้ของทั่วโลกเป็นอย่างนี้หมดนะ ของ
ของที่จีนเนี่ยค่ะของจีนเขาก็ใช้ประกบคู่กันไปแบบนี้ไหมคะ
ก็ทุกชาติในโลกก็จะมีเรือประเภทคล้ายคลึงกันเนี่ยช่วยกันทั้งหมดนะครับ
เป็นการทำงานร่วมกันเป็นเรียกว่าเป็นอะไรล่ะ
เป็นเรียกว่าเป็นการ ทำงานในในรูปแบบของยุทธปกรณ์ในในการรบยุคใหม่ๆจะเป็นแบบนี้หมด
ค่ะแต่ถ้าเรามีเรือดำนี้โดยไม่มีเรือดำน้ำก็ได้ใช่ไหมคะ
จะให้เขาวิ่งกลับมาที่ฝั่งเติมน้ำมันนะครับมันก็เป็นไปไม่ได้ มันก็ต้องดูแลตัวเองได้ในในในทะเลเลย
ท่านท่านโฆษกคะในส่วนของเรือลักษณะแบบเดียวกันเนี่ย
คือณตอนนี้ในโครงการต้องมีเขากี่ลำคะ
ขณะนี้เนี่ยในหนึ่งลำเนี่ยก็ยังเพียงพออยู่นะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าเรือประเภทนี้

แต่ว่าปลดระวังสี่ลำแล้วถูกต้องไหมคะ

แล้วก็จะมีหนึ่งลำอยู่ตอนนี้ที่ชื่อว่าเรือหลวง เรือหลวง เรืออ่างทอง อ่างทอง
ซึ่งเท่ากับว่าลักษณะการปฏิบัติงานของเขา
ก็คือคู่กันกับเรือหลวงอ่างทองถูกใช่ไหมคะ
ก็อาจจะแยกกันเป็นคนคนละทีมงานได้
เรือลำนี้จะใหญ่กว่าเยอะใช่ไหมคะขนาดก็ใหญ่กว่าแล้วถูกไหมคะ

โฆษกคะทีนี้ถ้าสมมุติเรือลำนี้เขาทำได้หลายอย่าง
แล้วตามโครงการคือณตอนนี้เนี่ย
เรือดำน้ำจะมีอยู่ในกองทัพเรือทั้งหมดสามลำด้วยกันจนจบตามแผนทุกอย่าง
คือเรือดำน้ำจะมีสามถูกไหมคะ
ก็ในแผนเป็นอย่างนั้นก็จะมีสามลำครับ
เราไม่ต้องซื้อมาประกบทุกทุกลำใช่ไหมคะ
ไม่ครับก็คือเรือลำนี้ลำเดียวก็ซัพพอร์ตได้ทั้งหมดนะฮะ
ญาสัญญาที่เราทำเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยโดยเฉลี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะ
จะเป็นประมาณสิบงวดเก้าสิบงวดกว่าประมาณเนี้ยฮะ
คือตั้งแต่ขั้นตรวจเลยตรวจ แผนแบบในการก่อสร้าง ค่ะ
ในการจัดหาวัสดุเข้ามาในการตรวจความก้าวหน้า

จ่ายในงวดที่เกี่ยวกับการตรวจแบบ
แล้วว่าแบบที่ที่ได้ตกลงกันมาเนี่ย
ก็มีการทำแบบให้สมบูรณ์เนี่ยนะฮะถ้าสมบูรณ์
เมื่อไหร่ก็ตนแบบก็จะจ่ายเงินงวดต่อต่อไป
คาดว่าจะอยู่เดือนไหนคะท่านโฆษก
อันนี้มันในแผนนี่ผมจำไม่ได้มันแผนมันมันละเอียดนะฮะ
ไม่เป็นไรค่ะงั้นตอนลงนามไปค่ะท่านโฆษกคะตอนลงนามไปเนี่ยจ่ายไปไปกี่ล้านคะ
ตอนลงนามไปเนี่ยจ่ายประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ของสิบสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของของของเงินรวม